คนนี้ยังไม่แต่งแต่มีข่าวว่าท้องแล้วค่ะ

ก่อนหน้านี้นะคะก็มีข่าวว่า

เรื่องแบบว่าเคยขายบริการนางก็โต้ไปนะคะ

ว่านางท้องจากชุดที่นางไปงานแต่งเพื่อน

แบบภาษาเพื่อนนะคะ อาจจะมีคำพรุษนิด

ฉันมาพิสูจน์ว่าเพื่อนที่ฉันทองหรือเปล่าคะ

ว่าท้องไม่ได้ท้องไม่ได้ท้อง

แล้วใส่ชุดโครงแล้วก็
แหละ แต่ว่าชุดมันอำนวยได้ไหมให้คนเข้าใจอย่างนั้น

สรุปก็คือไม่ได้ท้องไม่ได้จะปิดข่าวไม่ได้อะไรเลย

ค่ะนะคะส่วนเรื่องแต่งนะคะนางบอกว่าเก็บตังค์ก่อนนะคะ
ก็จริงแต่งได้แล้วล่ะค่ะ

ที่บอกว่าเธอไปขายบริการ
คือถ้าเป็นคนอื่นดิฉันว่าโกรธเลือดขึ้นหน้าไปแล้วนะ
แต่ด้วยความเป็นต้นหอมทำทุกอย่างให้ซอฟต์แล้วก็ฮาได้
นั่นเองนะคะไม่คิดมากอย่าไปสนใจเสียงนกเสียงกา